เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมากันต่อที่โมเมนต์ที่ต้องบอกว่าหลายๆคนรอคอยเพราะ มันดีต่อใจเหลือเกินค่ะอืม
หลายคนไถฟีดในโซเชียลเนี่ยน่าจะได้เห็นคลิปนี้กันมาบ้างแล้วนะ
สำหรับซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยพี่อ้ำพัชราภาไปปะกับลูกของแม่ชมคุณผู้ชมค่ะ
เผื่อใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันสักนิดนึงค่ะ
ป้าขอป้าอ้ำมุมหน่อย

ป้าอ้ำ แป๊บนึงนะคะ เอ็นดูมากเลยแล้วดูสิเต้าเกลก็ยิ้มให้ นะ เหมือน คนสวยรุ่นเล็กกับคนสวยรุ่นใหญ่เจอกัน
มะกันเนอะน่ารักสุดเลยอะ
อ้ำแบบว่าโอ้โหจ้องไม่ผ่าน ใช่
ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้มีโอกาสได้เจอแม่ชมกันด้วยนะทีมข่าวของเรา
โอ้โหขนลูกพี่สายฟ้าพายุแล้วก็น้องเอ็มแอร์บิเกล
นี่เป็นยังไงดูมาเป็นฝาแฝดกับคุณแม่เลยดูเครื่องหัวเขาซะก่อน
โบเนี่ยรับรองว่าต้องฮิตแน่คุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าฮิตแล้วนะโบมีหลายแอปลงขายแล้วนะ
เนี่ย เราต้องไปเราต้องไปเอฟแล้วนะไปหมด เลย
เขาพากันยกขบวนมาร่วมงานฉลองภาพยนตร์
คือตอนนี้จะเรียกแม่ชมหรือว่าคุณชมพู่ธรรมดาไม่ได้แล้วนะ
ต้องมีต่อท้ายว่าว่าที่นางเอกร้อยล้าน
ซึ่งในงานนี้เองค่ะแม่ชมเนี่ยได้เล่าโมเมนต์สุดน่ารัก
ช่วงที่พี่อ้ำเจอกับลูกให้ฟัง
พร้อมกับแซวด้วยว่าโอ้โหพี่ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนเนี่ย

มีแต่คนถามหาแต่ลูกลืมแม่กันหมดแล้วจ้า

จริงชมเจอคุณอ้ำก่อน

ไปถามว่าลูกอยู่ไหนเราก็เลยโทรตาม

ก็ถ้าเป็นคนแบบว่ารุ่นเราก็อาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้โหเป็นภาพหาชมยากอะไร
เพราะว่าแบบเห็นกันมาตั้งแต่ซิ่งอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบตัดผ้ามาอีกทีก็คือแบบเล่นกับลูก

คือเราก็เห็นเขามาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ว่าตอนที่เขาเป็นสาวซิ่ง
กันจนมาถึงวันนี้เขามีลูกแล้วอะเธอ
นอกจากนี้นะคะแม่ชมก็ยังได้พูดถึงแพลนวันแม่ปีนี้ในฐานะที่เป็นคุณแม่ลูกสามแล้วเนาะ
ชมบอกว่าเออจริงการเลี้ยงลูกมันก็เหนื่อยนะ
แต่สุดท้ายแล้วค่ะลูกนี่แหละคือความสุขสูงที่สุดในชีวิต
ซึ่งในปีนี้เขาก็วางแพลนการขนครอบครัวไปเที่ยวออสเตรเลียกันทั้งบ้านเลยค่ะ

มันก็จะวือหน่อยมันก็จะแบบเว่นนิดนึง
แต่ก็ ก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็เป็น
มันก็เป็นเวอร์ชันที่เรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองที่สุด
ในความเป็นแม่แล้วก็ในความที่แบบ
ที่เขาบอกว่าลูกคือของขวัญก็คือก็คือจริงแหละ